ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะเมื่อวานผมนำเสนอไปเรื่องของต้นทูบฤษี

นี่ฮะเมื่อวานมันโอ้มันโตแล้วมันออกดอก
แล้วทีนี้ดอกทูบมันปลิวไปใส่บ้านของชาวบ้านชาวบ้านใช้ชีวิตอยู่อย่างยากลำบาก
แล้วเมื่อวานทางหน่วยงานทางเทศบาลเขาเอารถน้ำมารด
เพื่อไม่ให้ดอกทูบฤษีมันกระจาย

แต่ทีนี้ครับมาตรการเพิ่มเติมก็คือนี่ฮะ
เอารถแม็กโคไปขุดแบ็คโฮลไปขุดเลย

แล้วก็ไปไถด้วยเลยนี่เกลี้ยงแล้วคุณ

อันนี้นะฮะที่ตำบลหนองฉางที่อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
กรณีที่ชาวบ้านในซอยชุมชนแสงจันทร์ร้องเรียนมา
แล้วเมื่อวานเราก็ไปสำรวจตรวจสอบความเดือดร้อนของชาวบ้านแถวนี้
บอกว่าโอ้โหตากผ้าก็ไม่ได้
ขายเสื้อผ้าตั้งแผงขายก็ไม่ได้เลย
แล้วก็ดอกทูบมันปลิวมาติดเต็มบ้านไปหมดเลย
จงหายใจไม่ออกแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ภูมิแพ้ไงคุณนะบางคนก็แพ้ดอกนะครับทีนี้ครับ
ทางด้านนายกเทศบาลตำบลหนองฉางก็อย่างที่เห็นว่า
เอารถไปทำการขุดทำการถอนรากถอนโคนแล้ว
และทีนี้ครับคุณยายท่านนี้ที่เมื่อวาน
ให้สัมภาษณ์กับเราเหมือนกันว่าเดือดร้อนหนักเลยนะ
และพอมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยแก้ปัญหา
คุณยายขอบคุณหน่วยงานพร้อมขอบคุณไทยรัฐของเราด้วยนะครับ
ขอขอบคุณทีมข่าวที่นำเสนอความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ย
ไปแก้เสนอให้แล้วก็ได้รับความเดือดร้อนฉับเอ้ยได้รับความแก้ไขอย่างทันทันท่วงที
ขอขอบคุณเทศบาลนายกดำรงด้วยค่ะ
ที่ดำเนินการให้ฉับพันธุ์
ทันเหตุการณ์ก็บรรเทาความเดือดร้อนไปได้ดีค่ะ
นี่แหละครับถ้าคุณผู้ชมมีปัญหาอะไร
อยากให้ไทยรัฐช่วยร้องเรียนมาได้นะครับค่ะ
เรามีคอลัมป์ไทยรัฐช่วยด้วย
ใช่แล้วค่ะ รอติดตามกันได้ในข่าวเที่ยงไทยรัฐเนี่ยแหละนะคะ